คุณผู้ชมครับกองอำนวยการร่วมพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบอพิต
เปิดเผยว่าหลังเสร็จสิ้นงานพระราชพิธียกนพประดนมหาเสวตชัด
ก็จะเปิดให้ประชาชนและสื่อมวลชนเข้าบันทึกภาพได้ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ครับ
โดยการร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเปิดเผยว่าหลังจากเสร็จสิ้นพระราชพิธียกนพปฎลมหาเศวตฉัตรในวันนี้แล้วจะมีการรื้อนั่งร้านออกทั้งหมด
และทุกอย่างจะเสร็จสิ้นอย่างเป็นทางการ
จากนั้นวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ จะเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนเข้าชมความสมบูรณ์ของการก่อสร้างทั้งหมด
ถือว่าการก่อสร้างพระเมรุมาตรและอาคารประกอบเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว
พระราชพิธียกนพประดนมหาเสวตชัดทั้งสองครั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ซึ่งหลังเสร็จสิ้นพระราชพิธียกนพประดนมหาเสวตชัด
จะให้ช่างถอนหรือนั่งร้านพระเมรุมาตรองค์ประธานทันทีครับ
โดยตามแผนจะดำเนินการให้เสร็จคาดว่าจะภายในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม
ทางนี้กองอำนวยการร่วมพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบอพิษ
ขอความร่วมมือประชาชนที่เข้าร่วมวันพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบอพิษ
และชมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
ดถ่ายภาพระหว่างริ้วขบวนผ่าน
รวมทั้งใช้อุปกรณ์ประจำตัวเช่นร่มเป็นสีขาวดำเพื่อไว้ทุกข์ด้วยนะครับ